แล้วก็ก่อเหตุมาหลายครั้งหลายพื้นที่แล้ว
ตำรวจนครบาลจับกลุ่มแก๊งดังกล่าวได้แล้วอุ่นใจขึ้นมาหน่อย
และมูลค่าความเสียหายเบื้องต้นของคดีทั้งหมดเนี่ยประมาณ ยี่สิบ กว่าล้านบาทครับ

นายเกรสันโยฮันเฮอร์นันเดสโกเมส
นายคริสเตียนโลเบโลดอนเน่
สัญชาติโคลัมเบียครับและนางสาวพรอนงทาบึงการ
ผู้ต้องหาที่ร่วมกันลักทรัพย์ในเคหสถาน
ถูกตำรวจชุดสืบสวนของกองบัญชาการตำรวจนครบาล
จับตัวได้ระหว่างนัดรวมตัวกันที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านอ่อนนุช
ตำรวจนั้นสืบทราบว่ากลุ่มผู้ต้องหาทั้งหมด
มักจะตระเวนไปตามหมู่บ้านต่างๆก่อนจะลงไปกดกริ่ง กดกริ่ง
เพื่อที่จะตรวจสอบว่าบ้านนั้นมีคนอยู่ไหม
ถ้าหากไม่มีคนอยู่จะลงมืองัดแงะแล้วก็ค้นหาตู้เซฟ
ก่อนจะใช้แฉลงเปิดประตูตู้เซฟ
กวาดเอาทรัพย์สินมีค่าต่างในตู้เซฟนั้นไป
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นทองรูปภัณฑ์และก็ของมีค่า

คนร้ายก็จะนำบรรดาของมีค่าเหล่านั้นนะครับไปขาย
อีกส่วนหนึ่งส่งผ่านบริษัทขนส่งชื่อดัง
ส่งกลับไปยังประเทศโคลัมเบียครับ จากการตรวจสอบประวัติ
พบด้วยว่ากลุ่มผู้ต้องหานั้นเคยก่อเหตุปล้นทรัพย
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
รวมถึงในพื้นที่จังหวัดระยองรวม เก้า ครั้ง
มูลค่าความเสียหายนะครับของทรัพย์สินต่างๆนั้นกว่า ยี่สิบสอง ล้านบาท
ตำรวจแจ้งข้อหารักทรัพย์ในเคหสถานโดยทำอันตรายกีดกัน
สำหรับคุ้มครองบุคคลหรือทรัพย์
โดยผ่านสิ่งเช่นนั้นเข้าไปด้วยประการใดๆในเวลากลางคืน
โดยใช้ภาษณะเพื่อสะดวกแก่การหลบหนีหรือรับของโจร
ส่วนผู้ต้องหาชาวโคลัมเบียทั้งสองคน
ตำรวจจะประสานไปยังโรงพักในพื้นที่
ที่เคยเกิดเหตุให้มาอายัดตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ท่านใดถ้าหากว่ารู้สึกว่าบ้านตัวเองเคยเจอคดีคล้ายๆแบบนี้
ก็สามารถจะไปติดต่อสอบถามได้ที่สถานีตำรวจในท้องที่นะครับ ค่ะ